จังหวัดสมุทรปราการนะครับมีเหตุสับปะเหลอวัดบางบ่อถูกฆ่าตาย
โหดเยี่ยมจริงโหดเยี่ยมยังไงคือตำรวจไปจับคนก่อเหตุได้เขาสติไม่ดี
เขาบอกว่าฆ่าเขายังไงเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อก็เอาเท้าเคลียร์
พอรู้สึกตัวแล้วก็ไม้ตีตีตีตีจนตายครับโหดเยี่ยมไหมฮะ
ช่วงตีห้าที่ผ่านมาตำรวจสพบางบ่อครับ
คุณผู้ชมฮะจังหวัดสมุทรปราการรับแจ้งเหตุบอกมีคนตายนะ
อยู่ที่ทางเดินหลังสาราสี่วัดบางบ่อก็ส่งสายตรวจไปกับป่อเต็กตึง
แล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลบางบ่อนะครับไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุพบศพนายกฤษดาโกกริ่งอายุสี่สิบสามปีเป็นสับปะเรออยู่ที่นี่
นอนจมกองเลือดอยู่ถูกไม้ตีคุณผู้ชมฮะ
เหนือคิ้วขวามีรอยแตกเป็นแผลชะกันขอบตาเขียวช้ำบวม
สภาพศพได้สวมเสื้อเชิดนะสวมกางเกงขาสั้น
ข้างศพพบผ้าห่มของผู้ตายมีเศษไม้เนี่ยหักเปื้อนเลือดอยู่ยาวประมาณสิบเซนติเมตร
มีขวดน้ำดื่มแล้วก็จานใส่อาหารรองเท้าแตะวางอยู่ใกล้ศพ
นายนิรัตน์แย้มทัพอายุสี่สิบสองปีคนงานในวัดเล่าแบบนี้คุณผู้ชม
บอกเมื่อเย็นวานเนี่ยเขากับกิจสดาผู้ตายเนี่ย
เพื่อนคนงานอีกคนรวมสามคนตั้งวงดื่มสุรากัน
แล้วก็แยกย้ายกลับบ้านกันสักประมาณสองทุ่มได้
จนเช้าวันนี้ตีห้าเขาเนี่ยมาหากฤษดาจะมาขอยาเส้นสูบหน่อย
แต่มาเจอกิจสดานอนตายแล้วครับคุณผู้ชมฮะก็ไปบอกพระลูกวัดให้ทราบ
ส่วนผู้ต้องสงสัยคือในรุ๊ดเขาเป็นผู้ชายสติไม่ดี
โวยวายด่าพระบ้างด่าคนในวัดบ้าง
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนายกฤษดาผู้ตายก็เคยมีปากเสียงกับรุษมาแล้ว
ส่วนนางวลีเทียนสิรินะครับอายุหกสิบปี
ชาวบ้านอยู่ข้างวัดเล่าบอกว่าโอ๊ยได้ยินได้ยินอะไรครับ

เที่ยงคืนครึ่งได้ยินเสียงหมาในวัดมันเห่ามันหอนผิดปกติ
ตีสามเนี่ยก็ยังได้ยินอยู่นะ
โอ้โหตอนนั้นขนลุกไม่คิดว่าใครต้องมาตายอยู่ตรงนี้นะฮะ
จนมารู้ว่ากิจสดาเนี่ยถูกฆ่าตาย
หลังจากได้ได้เบาะแสจากชาวบ้านนะครับ
ก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดกัน
สายสืบสพบางบ่อนะครับไปจับในรุธอายุหกสิบที่หน้าตลาดในอำเภอบางบ่อนั่นแหละ
สารภาพบอกผมทำเองนะจากนั้นตำรวจก็นำตัวมาชี้ที่จุดลงมือก่อเหตุ
แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นายรุธเอะอะโวยวายครับ
ด่าทอท้าตีท้าต่อยกับคนแล้วก็พระในวัดแล้วก็พูดบอกว่า
เมื่อคืนจะเผากุฏิพระอยู่แล้ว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
กูหลุดเมื่อไหร่มันโดน อ๋อเบาๆ อนนท์มันก็ไป โต้เถียงมัน เบาเบาเบา กูอะ กูเป็นสามร้อยคัน
โหเป็นไงคุณผู้ชมคุณวรพรนี่ขนาดโดนจับอยู่นะ
เขาก็สารภาพแหละว่าเขาเคยทะเลาะกับนายกิจสดา
สะสมหลายเรื่อง กระทั่งเมื่อคืนสามทุ่มเข้ามาในวัด

แล้วเขาก็ทำแบบที่ผมบอกเอาเท้าเขียให้ตื่นตื่นแล้วตีตีจนตายฮะ
ผมทำความดีทุกอย่างถามด้วยว่าในวัดสักคนไหมสิบคนทำงานไม่เท่าผมคนเดียว นี่อะไรนี่อะไร ไม่เรามีบัตรไอ้เราไปหาหมอมีบัตรไอ้จิตเวชไหม มีมีสิทธิยาสามใบสมเด็จพระยาสองใบ อ่าโอเค ทำตอนทำยังไงไปทำตอนไหน เขี่ยเขาหรือเปล่า
ที่เห็นแบบพูดคุยเป็นวักเป็นเวรอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
แต่ชาวบ้านบอกว่ารุษคนนี้เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะ
รักษามาหลายโรงพยาบาลแล้วอาจจะขาดยาไม่ได้รักษาต่อเนื่อง

คำเพิ่มเติมนะครับที่สภบางบ่อก็ดำเนินคดีกันไปครับ